คุณผู้ชมข่าวนี้น่าจะเป็นข่าวที่อ่านแล้ว
เศร้าใจสลดใจที่สุดของวันแล้วนะคะ
เป็นเหตุการณ์ผู้หญิงคนหนึ่งอายุยี่สิบแปดปีค่ะ
มีลูกสาววัยห้าขวบแล้วก็ตระเวนพาลูกไปค้าประเวณี
แล้วคนที่มาซื้อประเวณีน้องเนี่ยเป็นพ่อเลี้ยงด้วย
ล่าสุดนะคุณตาของน้องวันนี้เนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะ
บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นรู้สึกแค้นมาก
และอยากให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะคะ

จากกรณีที่ผู้หญิงคนหนึ่งอายุยี่สิบแปดปีค่ะ
แล้วก็เป็นแม่ของน้องผู้หญิงอายุห้าขวบพาลูกสาวค่ะ
เลขขายบริการหนึ่งในนั้นที่ซื้อบริการน้อง
ก็คือนายวินัยพรมทองสุกอายุห้าสิบสองปี
โดยตำรวจภูทรพนมสารคามสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหารายนี้ได้
ก็คือจับกลุ่มได้ทั้งสองคนทั้งแม่แล้วก็คนที่ซื้อบริการเนี่ยนะคะ
ก่อนหน้านี้ชาวบ้านเขาก็สังเกตเห็นนะ

สุดท้ายตัดสินใจไปแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ
นายวินัยผู้ต้องหายอมรับสารภาพว่าได้ล่วงละเมิดทางเพศ

ทุกครั้งก็จะให้เงินหรือสิ่งของเป็นการตอบแทน
เงินเนี่ยก็สักประมาณ สองถึงสามร้อย บาทนะคะ
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่ารู้จักกับแม่ของน้องมานานหลายปีแล้ว
คบหากันในเชิงชู้สาวโดยไม่มีใครรู้

ล่าสุดวันนี้ค่ะผู้สื่อข่าวไปพูดคุยกับคุณตาของน้องนะคะ
คุณตาบอกว่าที่ผ่านมาลูกสาวก็เคยเล่าให้ฟังเรื่องของนายวินัยนะคะ
และทั้งสองก็ไปมาหาสู่ที่บ้านเป็นประจำ
มักจะพากันออกไปเที่ยวนอกบ้าน
แล้วก็ขับรถกลับมาส่งที่บ้านแบบนี้ค่ะ
ทำแบบนี้มานานแล้วไม่ทราบมาก่อนเลยนะคะ
ว่าหลานถูกกระทำย่ำยีตอนนี้พอรู้แล้วรู้สึกคับแค้นใจมาก

ขณะที่ลูกสาวของตัวเองเนี่ยคุณตาบอกว่า
ลูกสาวก็คืออายุยี่สิบแปดปีเป็นแม่ของน้องด้วย
เป็นคนสติไม่ค่อยสมประกอบ
รู้สึกสลดใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นแบบนี้

นอกจากคุณตาของน้องเนี่ยคือคุณป้าของผู้หญิงคนนี้เนี่ย
บอกว่าหลานสาวยอมรับสารภาพว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องจริง
คุณป้าบอกว่ารู้สึกโมโหมาก
หากรู้ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นคนไปแจ้งความกับตำรวจ
ให้มาจัดการกับหลานสาวด้วยตัวเอง
คือคุณป้าบอกว่าปกติแล้วเนี่ยน้องอายุห้าขวบที่โดนกระทำเนี่ย
เป็นเด็กอารมณ์ดีไม่เคยแสดงอาการผิดปกติออกมาให้เห็น
ก็เลยไม่ได้ ระคะระแคะระคายอะไรนะคะ
ส่วนเพื่อนบ้านบอกว่า ส่วนกระแสที่ลือกันว่า
แม่พาลูกออกเลขขายบริการนั้น
เพื่อนบ้านบอกนะคะว่าไม่น่าจะเป็นความจริง
เพราะเท่าที่เคยเห็นพฤติกรรมของทั้งสามคนก็จะออกนอกบ้านลักษณะ
แต่เมื่อทุกคนรับรู้ข่าวก็น่าสงสารเด็กมาก
ก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าเร่ไม่เร่ขาย
เอาล่ะก็เป็นหน้าที่ของตำรวจพนมสารคาม

ค่ะคดีนี้เป็นคดีที่สลดมากนะคะ
สามารถทำกับเด็กอายุห้าขวบได้และเป็นแม่แท้ๆด้วย